เช้ามืดที่ผ่านมาก็เกิดเหตุคนร้ายเป็นชายสองคนนะครับ
ของชายหญิงคู่หนึ่งกลางถนนพระรามสี่
แล้วก็เปิดฉากกระหน่ำยิงอย่างอุกอาจถึง แปด นัดกลางถนน
เป็นเหตุให้คนขับนั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ซึ่งตำรวจก็ได้พุ่งเป้าสาเหตุไปที่เรื่องของชู้สาว
พร้อมกับได้ออกหมายจับอดีตแฟนนุ่มมาดำเนินคดี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ

ที่สามารถบันทึกภาพนาทีที่คนร้ายสองคน

หมายเลขทะเบียนคลคังพศหกสี่สี่เก้า กรุงเทพมหานครจำนวนแปดนัด
ส่งผลให้นายสุวิทย์อนันนาทีชัยได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่แฟนสาวที่นั่งโดยสารมาด้วยไม่ได้รับอันตราย

อาวุธปืนที่คนร้ายใช้เป็นขนาด สิบเอ็ด มอมอ
โดยมีกระสุนหนึ่งนัดเข้าบริเวณท้ายรถยนต์
ส่วนอีกเจ็ดนัดเข้าด้านหน้าบริเวณคนขับ

ใช้รถจักรยานยนต์ไล่ยิงรถของนายสุวิทย์มาตั้งแต่ตลาดคลองเตย

จากนั้นคนร้ายได้เร่งเครื่องจักรยานยนต์ขึ้นแซง

มันจะไปในทิศทางเดียวกันไหมกล้องยังไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูเพราะมันกล้องยังได้แค่กล้องกล้องกล้องตัวเดียวต้องรออีกหลายหลายกล้อง เราได้ตัว อดีตแฟนเก่ามาหรือยังครับตอนนี้ เรายังยังยังไม่ดำเนินการตรงนี้เพราะว่าเราต้องสอบให้ให้ให้ได้ข้อมูล
ชัดมากกว่านี้ ตำรวจใช้เวลาสอบปากคำ
แฟนสาวของคนเจ็บนานกว่าสองชั่วโมง
ก่อนได้ข้อมูลว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้
เป็นอดีตแฟนนุ่มที่เคยเลิกลากันเมื่อหลายปีก่อน
เนื่องจากจดจำรูปภัณฑ์ของคนร้ายได้เป็นอย่างดี
ประกอบกับทั้งเคยถูกข่มขู่หวังเอาชีวิตมาหลายครั้ง ก็กดดันอยู่ครับกดดันอยู่ก็ออกมาก็ออกพยายามจะออกหมายจงหมายจับก็พยงพยานก็ ค่อนข้างที่จะ อธิบายว่าพบเห็นคนร้ายก่อนเกิดเหตุ ใส่ชุดเสื้อผ้าอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาเสื้ออยู่คอกลมกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาตรงกับภาพที่เจอในวงจรปิด ก็ได้ก็จะโยงมาถึงคนคนร้ายที่ว่าต้องสงสัยว่า
จะเป็นสามีเก่า เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นการกระทำที่อุกอาจ
ที่คนร้ายได้ลงมือก่อเหตุใจกลางเมืองโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ซึ่งล่าสุดตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

พร้อมส่งชุดสืบสวนตามประกบสถานที่ที่คาดว่า

พร้อมล่าตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน